ก็ได้ สั่งยกเลิกคำสั่งของผู้กำกับไปแล้ว
ก็ให้ตำรวจเนี่ยกลับไปทำหน้าที่แบบเดิม
เพราะว่า ตำรวจทำงาน

นะให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่เขาทำดีอยู่แล้ว

คงยังไม่มีอะไร ก็ทราบว่ามีประเด็นที่จะ อาจจะต้องนำผู้กำกับมาช่วยงานสปก. เรา

เหมือนกับที่ท่านท่านได้บอกนะว่าต้องให้กำลังใจคนทำงาน
ก็ผมก็ได้สั่งการให้ ยกเลิกคำสั่งของผู้กำกับไปแล้ว
ก็คาดว่า คงคงจะดูว่าทางผู้บังคับบัญชาจะมีสั่งการยังไงมาต่อไปครับ
ในส่วนการดำเนินคดีกับอธิบดีในข้อหา
อันนี้เดี๋ยวต้องก็คงจะต้องตรวจสอบกันดูก่อนนะฮะว่าว่าเรื่อง
ว่าในรายละเอียดจริงๆแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวต้องต้องมีการตรวจสอบกันดูต่อครับ ค่ะเบื้องต้นนี้
ค่ะท่านคะคนที่อ้างว่าเป็นอธิบดีนี่เป็นอธิบดีจริงๆไหมคะเท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้น
เอ่อเท่าที่ตรวจสอบก็น่าจะใช่ครับน่าจะใช่ ก็ก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันดูอีกทีนะฮะต้องรอผลการตรวจสอบอีกทีว่าเป็นยังไง ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะท่านคะจะถือเอามาเป็นบทเรียนให้กับบรรดาข้าราชการตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่จะมีการหยิบเรื่องตรงนี้มา
มาใช้เป็นโอกาสยังไงบ้างคะ ครับ
ก็ต้องขอความกรุณาร่วมมือจากประชาชนและก็ทุกๆท่าน
ถ้ามีการตรวจสอบอะไรก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของสังคมทั้งสิ้นครับ

ขอกรุณาขอความร่วมมือด้วยครับผม